เพราะว่ามีผู้ชายอายุหกสิบกว่าคนนึง
คนในครอบครัวนี่แหละเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ขวานแล้วก็เดินแกว่งไปแกว่งมา

แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ถมน้ำลายใส่กู้ภัยอีกเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานค่ะ
โดยศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูทรเมืองตราดก็ได้รับแจ้ง
ขอความช่วยเหลือให้มาควบคุมตัวผู้ป่วยจิตเวทหน่อย
เพราะว่าผู้ป่วยคนนี้อลวาดถือขวานเดินแกว่งอยู่ในพื้นที่บ้านพักเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองตราด
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้ง
ตำรวจก็ประสานไปที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
มาถึงปั๊บเนี่ยเจอเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายนะ
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่าเนี่ยรีบมาเลย
ตอนนี้คือญาติเขากำลังอลวาดอยู่
คนที่อารวาสชื่อว่านายปัญญาอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามพูดจากไกล่เกลี่ยนะ
จังหวะที่นายปัญญาเผลอเจ้าหน้าที่เขาเอาจังหวะนั้นเลยคุณผู้ชม
ไปคุมตัวแล้วระหว่างนั้นนายปัญญาเองก็ด่าทอเจ้าหน้าที่
ถ้อยคำหยาบคายอะค่ะ รวมถึงถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอีก
ทีนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพยายามจับตัวอยู่นะ
แล้วก็นำตัวนายปัญญาเนี่ยส่งโรงพยาบาลตราดสอบถามจากญาติ

นายปัญญาเนี่ยป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวทแต่คงขาดยามาหลายวันเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุอารวาสแบบนี้นะเขาก็ถือขวานแล้วก็เดินอยู่ภายในบ้าน
ญาติเห็นญาติก็กลัวสิคะก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ก็ยังไม่สามารถควบคุมตัวได้

ก็เลยรีบโทรแจ้งให้ตำรวจมาคุมตัวนายปัญญาอีกรอบนึง

ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยส่งนายปัญญารักษาตัว
แล้วก็ให้ทานยาที่โรงพยาบาลตราดต่อไปนะคะ